พาคุณผู้ชมไปดูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่ก่อนละกันนะคะ
เขามีการจัดงานคืนสู่เย่า แปดสิบ ปีของโรงเรียนค่ะ
แล้วก็มีการจัดผ้าป่าสามัคคีมอบเงินให้กับโรงเรียนด้วยนะคะ
ในงานคืนสู่เย่าสิทธิ์เก่ารักบ้านเกิด แปดสิบ ปี
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่ในตำบลบ้านคอ
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร จัดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
เป็นการชุมนุมสิทธิ์ครั้งแรกในรอบ แปดสิบ ปี
และยังจัดผ้าป่าสามัคคีขึ้นเพื่อหาทุนสร้างสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนด้วย
ภายในงานนะคะได้มีการออกร้านแสดงผลงานของนักเรียน
การแสดงของนักเรียนและชาวบ้านต้อนรับศิษย์เก่าของโรงเรียนด้วย
โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่นี้
เดิมชื่อโรงเรียนบ้านแค่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่
และจะครบรอบ แปดสิบ ปีก็คือปีนี้เนี่ยแหละค่ะ